เมื่อวานนี้เราพูดกันไปแล้วนะคะว่าช่วงนี้เขากำลังจะมีละครแบบว่า
คู่รักต่างวัยอะไรกันอย่างนี้ มากมายเลย
คนเนี่ยชื่นชอบกันเพราะว่ารอคอยรู้สึกว่ามีความหวังรักเด็กมันแบบ

คือบอกเลยว่าเล่นใหญ่จัดเต็มมาก

คุณผู้ชมค่ะละครของทั้งคู่นี้นะคะ
ได้เลิกบวงสวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
พอเจอคุณแม่เจนี่ทั้งทีนะคะ

หลังจากเจ้าตัวไปทำหน้าที่เป็นศรีภรรยา

ก็เลยมีประเด็นสัมภาษณ์อยากคุยด้วยมากมายเลยนะคะ

เริ่มจากการหวนมารับงานละครอีกครั้งในรอบสี่ปี
ว่าที่กลับมารับเนี่ยเป็นเพราะว่าคิดถึงบรรยากาศการถ่ายละคร
แล้วก็ลูกสาวน้องโนล่าก็โตพอที่จะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วคุณผู้ชม
แต่พอถามว่าจะรับเรื่องต่อไปเลยไหม
เจนนี่จะตอบว่ายังไงไปฟังค่ะ
คิดถึงการถ่ายละครคิดถึงกองถ่ายคิดถึงบรรยากาศแบบนี้ค่ะ
คือจริงมันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับเรา
แล้วก็ลงตัวทุกอย่างโนล่าก็โตแล้ว
แล้วก็สามารถที่จะแบบดูแลตัวเองได้บ้าง
สลับกันนะคะวันไหนที่มิกทำงานเขาก็จะอยู่กับเจน

เป็นเรื่องไปก่อนรับไปก่อน
วันนี้ทรงผมเขาน่ารักมากเลยนะ

เจนนี่น่ารักแล้วก็มีคนคอฟเวอร์เจนนี่แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวค่อยให้กล้องจับมาเดี๋ยวจะเล่าเรื่องนี้ก่อนแล้วกันนะ
เรื่องทายาทคนที่สองหลายคนถามบอกว่าตอนนี้แหมน้องโนล่ากำลังน่ารักมาก
คนที่สองเอาเลยไหมคะเจนนี่บอกว่าพักก่อน
แต่ยังไม่ได้บอกนะว่าจะไม่มีคุณผู้ชม
ซึ่งคุณสามีเนี่ยคุณมิกกี้ก็ไม่ได้กดดันหรือขอว่าให้มีคนที่สองเลย
ตามใจเจนี่ค่ะเพราะว่าเห็นว่าคุณแม่เจนี่เนี่ยเหนื่อยมาก
แล้วก็เครียดตั้งแต่ตอนเลี้ยงน้องโนล่าตอนคลอดมันมีภาวะหลายอย่างเข้ามาเนาะ

ยัง คนเดียวก่อน

เพราะเขาเห็นเจนเหนื่อยมาก
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นแม่ได้
คือต้องบอกว่าเด็กมากจริง

นักเลงคีย์บอร์ดเข้ามาว่าลูกสาว
เอาคุณเจนนี่เอาจริงตั้งแต่คลอดว่าแรกเลยว่าอย่างนู้นอย่างนี้

คุณเจนี่บอกว่าขอให้เป็นไปตามกระบวนการทางกฎหมาย
เพราะว่าเธอเองขอทำหน้าที่ในฐานะคนเป็นแม่ปกป้องลูกให้ดี

อยากจะให้ทีมงานสตาร์ฟภาพคุณเจนนี่ไว้เมื่อสักครู่

ไม่ใช่ค่ะคือวันนี้เราได้

เฮ้ยโคฟเลยแต่ว่าหน้าอาจจะไม่ได้
เพราะว่าเจนนี่ต้องบอกว่าเด็กมากจริง
นี่คือกล้องวีดีโอที่ไม่ได้ใช้แอปเลยนะคะ
ส่วนพี่แจ๊กกะรีนนะก็แอปมาตั้งแต่เกิดแล้วไม่ได้
คือว่าน่ารักมากนะคะ

ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยแฟนคลับน้องกราฟเนี่ย

เอารถอาหารไปกว่า ยี่สิบ กว่าคัน ยี่สิบหก ยี่สิบ
แต่คุณผู้ชมไปไล่เลียงแบบนี้คือแบบว่า
ให้คนที่ไปร่วมงานแต่เขาจำกัดคนนะคะ
ได้ทานกันแบบเต็มพุงเลย

รักแฟนคลับน้องกั๊บน่ารักเข้าไปอีก

กับข้าวไม่ได้แล้วใช่ไหมตอนนี้คุณจะเอาปิ่นโตไปหางาน